สวัสดีครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเจอฝนกันชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคเหนือตอนนี้ภาพรวมฝนทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับมีแนวโน้มลดลงก็จะมีหนักอยู่บ้างในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือบางจุดบางแห่งนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ฝนลดลงก็จะเป็นช่วงเวลา
ที่เราจะได้มีการระบายแล้วก็บริหารจัดการน้ำนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้ามีโอกาสลุ้นที่จะต้องเจอฝนตกหนักกว่าเดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่มีผลต่อสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับภาพต่อไปเนี่ยนะครับจะเป็นภาพการเคลื่อนตัวของกระแสลมจะสังเกตว่าตอนนี้กระแสลมที่พัดเข้ามายังประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ถูกดูดเข้าไปแถวๆอินเดียซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นเข้ามาจึงไม่มากนักเหมือนช่วงที่ผ่านมาฝน

ช่วงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่มีโอกาสเจอฝนเยอะเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะในบริเวณตอนกลางประเทศไทยเดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันหน่อยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิจะเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้เนี่ยนะครับพบว่าในบริเวณพื้นที่ตอนกลางครับร้อนเลยทีเดียวเพราะว่าฝนตกน้อยนะครับหลังจากนั้นคำนวณต่อไปนะครับหลังกลางสัปดาห์ก็จะพบว่าไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับแต่ว่าในช่วงสัปดาห์หน้าครับกลางสัปดาห์หน้าจะสังเกตว่าตอนกลางอุณหภูมิสูงสุดอยู่เพียงแค่สามสิบองศานั่นหมายความว่าฝนเนี่ยนะครับ